การเข้าตรวจค้นมูลนิธิข้าวขวัญนำมาซึ่งการถกเถียงว่า
เหตุใดในห่วงเวลานิรโทษกรรมกัญชาทางการแพทย์
จึงมีการจับกลุ่มผู้ครอบครอง
แล้วทางออกกัญชาทางการแพทย์นั้นจะต้องเป็นอย่างไร

ไม่ใช่ปล่อยเป็นเรื่องของผมหรือว่าของกลุ่มหรือของปปสอย่างเดียวไม่ใช่ครับ
เป็นเรื่องของทุกคนที่ได้รับส่วนได้ส่วนเสียจากกรณีนี้เนี่ย
ต้องมาเป็นเจ้าของไม่ใช่ปล่อยให้ผมหรือใครทำเป็นส่วนตัว
หรือให้ทางราชการรัฐบาลทำพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยไม่ใช่ครับ

ประการที่สองในการหาทางออกในเรื่องของการดำเนินการ
เพื่อให้สิ่งที่อาจารย์เดชาทำเนี่ยทำต่อไปได้นะครับ
รวมถึงที่เมื่อกี้ที่อาจารย์รสนาหรือทางท่านวิทูลกล่าวมา
ก็คือว่าสถาบันการศึกษาก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะจะเดินต่อเพื่อไม่ให้มันเกิดภาวะหยุดชะงัก หรือทำให้ผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องเข้าถึงการการใช้ประโยชน์
จากสารสกัดจากกัญชาเนี่ยมีมีปัญหานะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทันทีทันใดนะครับแต่ตรงนี้หาทางออกอยู่ครับ การเข้าแสดงตัวต่อเลขาธิการปปส.
ของนายเดชาสิริพัฒน์ประธานมูลนิธิข้าวขวัญ

และจับกลุ่มนายพรชัยชูเลิศหรืออาจารย์ทรง
ในข้อหาผลิตและครอบครองกัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในวงเงินประกัน ห้าแสน บาท อาจารย์ทรงได้กล่าว
น้ำตาในวันนั้นจะทำดีเพื่อช่วยคนตกทุกข์ได้ยากและผู้ป่วยรอไม่ได้ แม้เลขาธิการปปสจะยืนยันว่า
ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือดำเนินคดีใดกับนายเดชา
แต่ก็สร้างความกังวลให้กับมูลนิธิ

นั่นเพราะขณะนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของกัญชา
ที่ยังคงเป็นยาเสพติดประเภทห้า
แม้จะถูกปลดล็อกให้ใช้ในทางการแพทย์ได้

มีเพียงหน่วยงานรัฐเท่านั้นที่ทำการวิจัยได้
แต่ด้วยการตีความกฎหมายกันคนละมุม
ห่วงเวลา เก้าสิบ วันแห่งการนิรโทษกรรม
ปลดล็อกกัญชาหรือยกเว้นโทษ
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีกัญชาเพื่อรักษาโรค
มาแจ้งการครอบครองที่สาธารณสุขจังหวัด

นั่นหมายถึงผู้ที่ครอบครองยาน้ำมันกัญชา
เพื่อใช้ในการรักษาโรคไม่ควรถูกจับ
หรือจับกลุ่มผู้ครอบครองรายได้หรือไม่

ก็คือผู้ป่วยที่รอไม่ได้
ส่วนเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการตามกรอบของกฎหมาย
ซึ่งเลขาธิการปปศบอกว่า
ผู้ที่มีกัญชาเพื่อการแพทย์เวลานี้
ขอให้รีบไปแจ้งครอบครองกัญชากับออ ยอโดยเร็ว
หรืออย่างน้อยควรโทรไปแจ้งที่สายด่วนไว้ก่อน

มีเจตนาใช้กัญชาทางการแพทย์จริง
สถานการณ์กัญชาทางการแพทย์ถูกงวดเข้ามา
ทำให้ดูเหมือนว่ากัญชาทางการแพทย์

เพราะกฎหมายนี้ไม่ได้เปิดช่องให้มูลนิธิ
ที่ทำการวิจัยสามารถจดแจ้งครอบครองได้
จึงต้องใช้วิธีร่วมกับหน่วยงานอื่น

ขณะที่การเสนอให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่
อาศัยอำนาจคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ปลดล็อกสารสกัดกัญชาจากสารเสพติดประเภท ห้า

เพื่อนำไปใช้ในทางการแพทย์เหมือนมอร์ฟีน
แต่อาจจะขัดต่อภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ
ว่าด้วยการต่อต้านการลักลอบค้ายาเสพติด
และวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทได้ เราคิดว่ากฎหมายปัจจุบันมีจุดอ่อนอยู่เยอะนะครับเราจะเดินหน้าปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่อไปโดยเฉพาะส่วนตัวผมเนี่ยนะครับส่วนตัวนะก็ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่ม ผมคิดว่า ถ้า
ผลจริงๆเนี่ย ต้องเอากัญชาออกจากบัญชียาเสพติดนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่ของกรม เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหาจะไม่จบไม่สิ้นครับเพราะว่าคำว่ายาเสพติดเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับกัญชาเพราะฉะนั้นมันจะ มีปัญหาต่อมาเยอะแยะครับ